คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่ยโสธรกันหน่อยค่ะ
แม่คนหนึ่งออกตามหาลูกชายเอ๊ะเมื่อวานหัวค่ำลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาปลาที่ทุ่งนานะ
ปกติตอนเช้าจะกลับมาบ้านแล้วนี่แปดโมงครึ่งแม่เห็นไม่กลับมาบ้านเดินออกไปตามหาที่ทุ่งนา
ลูกชายนอนเป็นศพอยู่กลางทุ่งนาสภาพเหมือนโดนอะไรฟันเข้าที่ไทยทอย
แม่เนี่ยล้มทั้งยืนเลยนะคะแล้วแม่บอกโอ้โหแม่มืดแปดด้านอะ
ไม่รู้จริงจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกตำรวจสพเมืองยะโสธรค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปเจอศพของนายสุธิศักดิ์รานมีชัยหรือเจ็ตบอล
วัยยี่สิบแปดปีเป็นชาวร้อยเอ็ดนอนเสียชีวิตอยู่สภาพศพนอนจมกองเลือดนะคะ
ลักษณะคือสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินทับด้วยเสื้อแขนสั้นสีส้ม
กางเกงขายาวสีดำแล้วก็รองเท้าบูธมีบาดแผลถูกทำร้ายด้วยของมีคมที่ไทยทอย
ยาวประมาณสิบเซนติเมตรลึกถึงสมองเลยนะคะ
ใกล้กันเนี่ยมีคันเบ็ดมีมีดพระหนึ่งด้ามมีจอบหนึ่งเล่ม
มีไฟส่องกบแล้วก็เสือหนึ่งผืนตกอยู่
ในมือผู้ตายยังกำไม้ไผ่ที่ใช้ทำบ่วงดักหนูเอาไว้ด้วย
แล้วก็มีกองไฟที่ดับแล้วมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้มเสร็จเรียบร้อย
แต่ยังไม่ได้ทานขึ้นอืดอยู่ในชามซึ่งแพทย์เนี่ยชนสูตรเบื้องต้นคิดว่า
ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาประมาณไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงเนี่ยค่ะ
หมี่กึ่งสำเร็จรูปคือบวมอืดไปหมดแล้วอะค่ะคือต้มเสร็จแต่ยังไม่ทันได้ทาน
ครับ ล่าสุดตำรวจเชิญตัวแม่ผู้ตายมาสอบปากคำ
ตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันก่อนออกไปหาปลา
แล้วก็มีปัญหากันเรื่องเงินเก้าร้อยบาท

ก็คือสงสัยลูกชายแม่ว่าเป็นคนเอาเงินไป

ว่าผู้ต้องสงสัยไปบอกกับคนใกล้ชิดว่า

เขาบอกว่าเขาได้ฆ่าคนกับบ่ฮู้ว่าสิแมนหรือบ่แมนเขาไปบอกญาติเขาบอกว่าเขาฆ่าคนตายเมื่อคืนนี้ อันนี้จริงหรือบ่จริงเขาก็บ่ฮู้ ก็บ่รู้คือกัน ครับ แล้วเขาไปบอกญาติเขาทำไมครับ

ก็สิบอกว่าซอยนี้เขาขาคน

นั่นแหละเขาเขาเขามันก็น่าจะ
สำหรับพวกขี้ยาขี้เหล้า ทีนี้จังหวะที่ทีมข่าวกำลังสำรวจที่เกิดเหตุค่ะ
ตำรวจนำตัวภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมาจุดเกิดเหตุเธอก็บอกเมื่อคืนสามีมาที่นี่จริงจริง
แต่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรแล้วไม่รู้ด้วยว่ากลับบ้านไปเมื่อไหร่
แล้วก็ไม่รู้เรื่องไอ้ปมเงินเก้าร้อยบาทที่มาสงสัยว่าผู้ตายเอาไปด้วยลองฟังเสียงดูนะคะ เมื่อคืนนี้แฟนแฟนแฟนแม่อยู่ที่ไหน เพิ่นมานี่อยู่เพิ่นก็กลับแม่บ้านเนาะยายก็บ่ฮู้เนาะ
เพราะเบ้าหลานเรียกหลานอยู่บ้าน ยายบ่รู้จักเลย ไม่แล้วแฟนเรามีปัญหาอะไรกับน้องคนตาย ตอนเขาออกมาเขาบอกไหมว่าเขาไปไหน เขาบอกว่าไปไหน อะไรครับ ยายแม่บอกว่ามาที่นี่ อืม บ่ บ่หู ยายบ่บ่ได้บอกยายมานี่ แม่บอกว่าเขามาที่นี่ อืมเขาบ่ได้มานี่ยายบ่ฮู้จักเขาไปไส ผู้ต้องสงสัยที่ว่าเนี่ยเป็นคนต่างหมู่บ้านที่มาร่วมวงเล่ากับผู้ตายก่อนที่จะออกไปหาปลานะคะ
คือเขามีเงินอยู่เก้าร้อยบาทจากการไปรับจ้างขนไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็มานั่งดื่มเหล้ากันแล้วเงินเก้าร้อยมันหายไปก็สงสัยว่าผู้ตายเป็นคนเอาไป
ก็ไปไล่ถามว่าเออมีใครเห็นผู้ตายบ้าง
รู้ว่าออกไปหาปลาที่ทุ่งนาก็เลยตามไปแต่หลังจากนั้นคือไม่รู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันบ้าง
ทีนี้เขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อสารกันไม่ชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจ
แล้วก็เนี่ยค่ะเรามีเสียงผู้ต้องสงสัยมาด้วยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เป็นคนฆ่าผู้ตายแล้วก็ไม่ได้ไปบอกภรรยาด้วยว่าเคยฆ่าคนตายมาแล้วลองฟังเสียงดูนะคะ พอกลับไปถามว่ามันหล่นไหมถามพวกเราด้วยกัน ไม่ได้ก่อครับนี่นี่ผมว่า ไม่ได้ก่อเลย วันนั้นช่วงทำลายพี่พี่อยู่
เบื้องต้นข้อมูลที่บอกว่าไปเล่าให้ภรรยาฟังว่าฆ่าคนตายแล้วเนี่ยอันนี้ภรรยาเป็นคนให้ข้อมูลกับตำรวจเองนะ

เบื้องต้นเขายังคงปฏิเสธอยู่นะคะว่า

แต่ตำรวจบอกว่ามีพยานแวดล้อมที่เชื่อได้ว่า

ไปที่เกิดเหตุจริงแล้วก็อาจจะเป็นคนก่อเหตุจริงๆด้วย